และวันนี้ครับคุณผู้ชม สิบหก มีนาคมนะครับเป็นวันหวยออกด้วย
หวยกับหุ้นลงทุนยังไงดี คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น

ติดตามกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนและคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนครับ

เอ้ท่านผู้ชมที่กำลังจดจดจ้องๆว่าจะซื้อหวยเลขอะไรดี อะไรอย่างเงี้ยสลากกิน

แต่ก่อนอื่นมาติดตามภาพประหลาดของเมื่อคืนนี้
ก็ต้องบอกว่าประเด็นที่นักทุนติดตามมาน่าจะพักใหญ่ๆแล้วนะ
ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ
ก็เป็นไปตามคาดไม่ได้หักปากกาเซียนแต่อย่างใด

ก็คือปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เป็นที่ ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า
ใช่ครับด้วยมติเก้าต่อหนึ่งเสียง
อันนี้ก็ถือว่าชัดเจนแหละนะครับว่าดอกเบี้ยอเมริกาก็เป็นขาขึ้น

ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่นักทุนจับตามองนะครับ
เพราะว่าซึ่งก็แน่นอนฮะก็มีการส่งสัญญาณ
ว่าปีนี้น่าจะมีการปรับขึ้นอีกอย่างน้อยสองครั้ง
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่านักทุนก็กังวลว่า
เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะขึ้นแบบเป็นซีรีส์ยาวเลยหรือเปล่า
ใช่แต่ดูแล้วถ้อยแถลงของเจเน็ตเยเลนเอง
ก็ดูว่ามีความระมัดระวังในการขึ้น
อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรื่องของนโยบายการคลังของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะเด็ดจะเล่นจะขึ้นโดยไม่สนเรื่องนี้เลยหรือเปล่า
แต่สุดท้ายเมื่อคืนเขาก็บอกว่าก่อนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้พิจารณานะครับ
แต่หลังจากนี้ถ้ามีนโยบายการคลังของโดนัลด์ทรัมป์ออกมา
ก็ต้องมาพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาว่าจะขึ้นดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยยังไงนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับขึ้นครั้งที่สาม
นะในรอบ สิบ ปีนะก็แสดงถึงตัวเลขของสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็น
เรื่องของการว่างงานนะครับที่เขาคาดการณ์ว่าจะอยู่ประมาณสัก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้มา สี่จุดเจ็ด แล้ว อ่านะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเป้าหมายนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ
ที่อยู่เงินเฟ้อระยะยาวที่ประมาณสักสองเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจอเมริกาเองนั้นก็อยู่ในขาขึ้นนะฮะ
ฟื้นตัวแล้วนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ส่งผลให้หลังจากที่ประชุมเสร็จนะครับผม
ในขณะที่เรื่องของค่าเงินดอลลาร์พี่ปิ๊กก็
หลังจากก่อนหน้านี้ดอลลาร์แข็งค่ามาพอสมควร
ตอนแรกก็คนคิดว่าจะโหขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้น่าจะขึ้นหลายรอบ
เงินเม็ดเงินก็ย้ายออกจากที่อื่นนะ
แต่สุดท้ายก็ตามแผนคือ สาม ครั้งเหมือนเดิมไม่มีอะไรพิเศษนะครับ
ดอลลาร์เมื่อคืนนี้ก็อ่อนค่ามานิดหน่อย
ก็ส่งผลให้ค่าเงินบาทวันนี้เราก็ยังแข็งต่อเนื่องนะครับอยู่ประมาณ
ครับในอีกตัวหนึ่งก็คือทองคำนะฮะ
อย่างที่เราเรียนทราบว่ามันก็จะไปตรงกันข้ามกับดอลลาร์อยู่แล้วนะ
เมื่อคืนทองคำก็ปรับตัวบวกมาอีกประมาณผม

แต่ว่าคือเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่า

คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น

เนี่ยหุ้นกับหวยอะไรมันทำให้เรารวยกว่ากัน
คือทั้งหุ้นทั้งหวยก็ต้องเรียนว่ามีความเสี่ยง

แต่อย่างไรก็ตามความเสี่ยงที่เราลงทุนเข้าไปแล้วเนี่ย

ความน่าจะเป็นที่จะได้รางวัลมีเยอะไหม

ซึ่งวันนี้นะครับผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ

ไปจนถึงรางวัลที่สอง สามถึงเลขท้ายสามตัว

ถ้าถูกเอาซีกเดียวคือใบเดียวเลยนะ

ลงทุนบาทนึงได้เจ็ดหมื่นห้า

ซึ่งโอกาสถูกหรือว่าความน่าจะเป็นนะครับ

ล้านงวดถึงจะถูกครั้งหนึ่ง ได้ตังค์นะ ครั้งหนึ่งและถูกเนี่ย ได้เจ็ดหมื่นห้า
ก็คือว่า บาทหนึ่งได้เจ็ดหมื่นห้า โอ้โห ฉะนั้น ลงบาทหนึ่งได้ เพราะงั้นเนี่ยลงไปล้านหนึ่ง เหลือเจ็ดหมื่นห้า
ถ้าล้านงวดเนี่ยงวดละสี่สิบบาทใช่ไหมฮะก็สี่สิบล้านนะฮะ
แล้วถ้าถูกมาเนี่ยได้แค่สามล้าน คิดเป็นอัตราผลตอบแทนนี่ลบ ใช่
เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงไปร้อยหนึ่งจะเหลือเงินกลับบ้านเจ็ดบาทห้าสิบ

เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอันนี้โอกาสถูกยากนะคุณมาร์คคุณเอาอะไรมาพูดเอาแบบที่มันง่าย

เลขท้ายสองตัวนี่ถือว่าเป็นโอกาสเยอะสุดนะครับ
เพราะว่าโอกาสถูกเนี่ยหนึ่งในหนึ่งร้อยเองครับพี่ปิ๊ก
ในหนึ่งร้อยแทงร้อยครั้งมีโอกาสถูกครั้งหนึ่ง

สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เพราะงั้นแทงไปเรื่อยๆนะร้อยบาท
จะเหลือเงินกลับบ้าน เท่าไหร่ฮะ
บาท โอ้โห ถ้างั้นถ้าดูอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ขาดทุนทุกประตูอะ เล่นสองตัวดีกว่า ใช่ไหม
มีโอกาสมากกว่า มีโอกาสมากกว่านะครับ
ลงหุ้นบ้างสิบอกโอ้ โหหวยนี่ อ่า
ไม่ค่อยได้ความเท่าไหร่ ลองเปรียบเทียบกับหุ้นนะครับ
แล้วถ้าเทียบหุ้นเนี่ยผมไม่ต้องคิดเอาไม่ต้องคิดอะไรยากนะ

ปีผ่านมาถ้าเกิดว่าซื้อหวยเนี่ยปกติคนเราซื้อหวยงวดหนึ่ง
ก็ซื้อทั้งหมดสามคู่เดือนหนึ่งก็ซื้อหกคู่คู่ละแปดสิบ
ก็เท่ากับลงทุนประมาณเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท

ก็คือว่าเอาเงิน สี่ร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยไปซื้อหุ้นไทยทุกๆทุกๆเดือน ตั้งแต่ตลาดหุ้นเปิด
ปีเดือนละสี่ร้อยแปดสิบบาท
ใช่ครับที่ถ้าต้นทุนคือ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ
ซื้อหวยเนี่ยถ้าคิดจากความน่าจะเป็นเมื่อกี้เนี่ยสี่สิบสองปี
ท่านจะได้เงินรางวัล แปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง

ขาดทุน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ

ปีที่ผ่านมานะฮะหุ้นไทยนี่ผ่านทั้งต้มยำกุ้ง
ผ่านทั้ง ต้ม หลายต้มเลยนะ หลายอ๋อ โหหลายวิกฤตจ้ะ
ทั้งแฮมเบอร์เกอร์นะโอ้โหหลายอย่าง
หลายอย่างนะฮะปรากฏว่านะครับสี่สิบสองปีเนี่ยเงินลงทุน สองแสนสี่หมื่น เนี่ยนะครับ
กลายเป็น สี่ล้านหนึ่งแสนกว่าบาท

หกร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุ้ม กว่า เออคุ้ม กว่าคุ้ม กว่าเยอะเลย อ่านะครับไม่ใช่ น้อยๆนะคุ้ม กว่านะครับทีนี้ถ้าเกิด
อันนี้ตัวเลข สี่ ล้านกว่าบาทนี่คือเป็นตัวเลขที่ถ้าเกิดว่าได้ปันผลมา
ซึ่งหุ้นไทยในปันผลเฉลี่ยปีละสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะ
ได้ปันผลมาปุ๊บเอาปันผลไปลงทุนไปซื้อหุ้นต่อ
สะสมไปเรื่อย ได้ผลตอบแทนถึงพันหกร้อย ใน สะสมไปเรื่อยนะฮะ พันร้อยเปอร์เซ็นต์
ระยะเวลา สี่สิบสอง ปีเอ้ยยาวไปเปล่า เออสิบสองปีบางคนบอก
ไปนะฮะ สิบปีที่ผ่านมานะฮะ สักสิบปีสิ ครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้า สิบ ปีซื้อหุ้นซื้อหวยกับหุ้นเนี่ยเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ
ซื้อหวยจะถูกรางวัลเนี่ยห้าหนึ่งหมื่นแปด
พัน บาทนะครับคิดเป็น หกสิบแปด ก็ขาดทุนอยู่ดีอะ
เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ซื้อหุ้นเนี่ยนะฮะห้าหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ปีเนี่ยเงินจะกลายเป็น สามแสนสองหมื่น บาทโดยประมาณ

เพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องกระจายหน่อยนะ
จะไปเล่นหวยอย่างเดียวเนี่ยต้องเอามาลงหุ้นบ้าง
และ ตัวหุ้น บอกให้หุ้นตลาดเอาอะไรลงทุนแบบดัชนีไปเลย แบ่งมาลงหุ้นบ้างอ่า
มี ถือเป็นกองทุนที่เรียนแบบดัชนีหุ้นไทยนะ

นะฮะช่วงนี้ก็อันนี้ถือว่าถือว่าเป็นตัวช่วยในการออมหุ้นได้แบบง่ายๆเลยนะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมดูข้อมูลแล้วตัดสินใจแล้วว่า
วันนี้วันที่ สิบหก ออกไปจะไปซื้อหวยหรือจะไปซื้อหุ้น
ก็ในช่วงนี้ฝากไว้ที่คุณคิงเท่านี้ครับผม
ขอบคุณคุณปิ๊กแล้วก็คุณมาร์คด้วยนะครับคุณผู้ชม

จะออมหุ้น หรือจะเลือกลงทุนในหวยแล้วแต่คุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้